สงขลาค่ะคุณแม่วัยยี่สิบสี่ปีมีอาการทางจิต
คือเป็นผู้ป่วยจิตเวทมีอาการป่วยทางจิต
มีลูกสาววัยหกขวบชื่อว่าน้องเปีย
ไม่รู้แหละว่าคุณแม่เห็นอะไรได้ยินอะไรหรือว่ารู้สึกอะไร
แต่สิ่งที่คุณแม่คนนี้ทำก็คือเอาสากอะค่ะตีลูกตัวเองอะ
ตีลูกสาววัยหกขวบของตัวเองเนี่ยจนตายคามือ
แม่ยังไม่รู้ด้วยนะคะพอตีจนตายเสร็จแม่ก็เอาสากไปทิ้ง
แล้วก็กอดลูกเอาไว้แนบอกแบบนั้นนะคะ
จนกระทั่งยายกลับมาเห็นโอ้โหยายแทบสิ้นสติเลย
เพราะว่าหน้าของหลานสาวเนี่ยเละไปหมดจำแทบไม่ได้เลยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ห้องเช่าซึ่งเป็นห้องแถวชั้นเดียวนะคะ
อยู่ในซอยสาลาทวดอำเภอสะดาวจังหวัดสงขลา
เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองค่ะตำรวจภูทรสะดาวเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ไปเจอร่างของน้องเปียเด็กหญิงวัยหกขวบ
นอนเสียชีวิตอยู่ในห้องนอนอย่างที่บอกนะคะว่าสภาพใบหน้าน้องเนี่ย
เละไปหมดเลยค่ะเพราะว่าถูกตีด้วยของแข็ง
หน้าห้องก็มีสากเปื้อนเลือดวางอยู่ก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นอาวุธสังหารเนี่ยแหละค่ะ
จากการสอบสวนก็รู้มาว่าผู้ก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหน
แม่แท้ของน้องเปียวัยยี่สิบสี่ปีนี่แหละ
คือแม่ของน้องเปียเนี่ยมีอาการป่วยทางจิต ก็อยู่ในห้องกับศพลูกอะนะคะ
แต่ไม่พูดคุยกับใครเลยนั่งนิ่งเฉยสีหน้าเรียบเฉย
ไม่คุยกับเจ้าหน้าที่ทั้งนั้น เจ้าหน้าที่ก็ต้องควบคุมตัวไปสอบสวนที่โรงพัก
คนที่พอจะพูดคุยได้ก็คือคุณยายของน้องเปียนางสมัยค่ะ
ยายเล่าบอกว่ากลางดึกวันอาทิตย์เนี่ย
ยายไปทำงานกลับมาถึงบ้านก็เคาะประตูเรียกลูกสาว
ลูกสาวก็เดินมาเปิดประตูให้แล้วก็เดินกลับเข้าไปในห้องนอน
แต่ยายเอกใจแปลกเพราะไม่ได้ยินเสียงหลานสาวเลย
ปกติแล้วก็ต้องได้ยินเสียงหลานสาวทักว่าเอายายกลับมาแล้วเหรอ
ไม่ได้ยินเลยก็เลยเดินเข้าไปดูในห้องนอน
เห็นลูกสาวนอนกอดหลานเอาไว้แนบอก
ตอนแรกก็เข้าใจว่าหลานหลับแต่มันตะหิดบอกไม่ถูกอะค่ะ
ก็เลยเรียกหลานเรียกเท่าไหร่หลานก็ไม่ตอบ
หน้าหลานเนี่ยเละแล้วก็เปื้อนเลือดเต็มไปหมดเลย
พอเปิดผ้าห่มเข้าไปหน้าเขาก็บวมช้ำแดงหมดแล้ว หน้าเวหมดแล้ว ไม่เหลือรูปทรงเดิมแล้ว
ก็เลยเขย่าเขย่าเรียกเขาก็เลยถามลูกสาวแม่มันว่าเป็นทำอะไรลูกนี่ลูกเป็นอะไรเปียเป็นอะไร
เขาก็นอนเฉยเขาก็ไม่สบายเขารักษาจิตเวช
หลายปีแล้ว สงสัยเขาจะไม่กินยาตอนที่ว่าแม่ไม่อยู่ ยายไม่อยู่
ทีนี้ไปพูดคุยกับเพื่อนบ้านนะคะ เพื่อนบ้านก็บอกว่า โอ้โห พอดูเรื่องเนี่ย ตกใจ ตกใจมากๆ
เพราะเห็นน้องเปียเป็นประจำเห็นกันอยู่ทุกวันนะคะ
ไม่นานมาเนี้ยเพิ่งจะชวนแม่ลูกคู่นี้มากินหมูกระทะในงานวันเกิดหลานสาวเธอเองอะ
เปียเนี่ยนะเป็นเด็กน่ารักแต่ว่าน้องไม่ค่อยพูดเท่าไหร่
ส่วนแม่ก็อย่างที่ทราบกันด้วยความที่เป็นผู้ป่วยจิตเวทด้วยนะคะ
ก็จะเป็นคนนิ่งไม่พูดไม่จ้าไม่สูงสิงกับใครแต่ไม่คิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ศพของน้องเปียถูกตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดหัวถนน
แล้วก็จะมีการทำพิธีชาปนกิจวันนี้
ตำรวจภูทรสะดาวเองก็ยังไม่ได้แจ้งข้อหากับแม่ของน้องเปียนะคะ
เบื้องต้นก็ต้องส่งตัวไปให้แพทย์โรงพยาบาลจิตเวชสงขลาราชนครินทร์ตรวจอาการโดยละเอียดก่อน
แล้วก็รอการยืนยันด้วยว่าป่วยทางจิตจริงหรือเปล่า
ถ้าป่วยทางจิตจริงก็ต้องให้แม่รับการรักษาแล้วก็บำบัดต่อไป